เจ็ดนาฬิกาหนึ่งนาทีแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ
มาดูเหตุขโมยขโจรในพื้นที่จังหวัดลำพูน
คือก่อนหน้านี้ตามวัดดังวัดเก่าแก่ต่างของจังหวัด

มีทรัพย์สินที่มีค่าก็คือคัมภีร์ล้านนาโบราณ
หายไปถูกขโมยไป
ทางวัดก็แจ้งตำรวจแจ้งความไว้
แล้วก็ให้มีการพยายามที่จะตามหา
เพื่อนำสิ่งของทรัพย์สินมีค่านี้กลับมารักษาไว้ที่วัด
แต่ปรากฏว่าไปเจอคุณเจอถูก
ห่อไว้ในถุงดำทิ้งไว้ข้างทาง ค่ะ
ชาวบ้านเชื่อไว้เชื่อว่าอย่างไรรู้ไหมคุณ
เชื่อว่าน่าจะเจอดีครับก็เลยรีบนำมาคืน
เรื่องต้นคาดว่าอาจจะนำไปใช้ทำมวลสารด้วยซ้ำ
โดยนี่เป็นคัมภีร์โบราณนะครับเป็นคัมภีร์ใบลานด้วย
อายุกว่า สองร้อย ปี รวมกว่า สี่ร้อย เล่ม
เป็นของกลางที่ตำรวจภูทรบ้านโฮ่งจังหวัดลำพูน

หลังได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่าพบถุงขยะสีดำถึง ยี่สิบหก ถุง
ซึ่งภายในนั้นบรรจุคัมภีร์ใบลานโบราณ
ที่บริเวณริมถนนหน้าวัดผาแท่นตำบลศรีเตี้ย
โดยตำรวจยังนิมนต์พระสงฆ์วัดศรีเตี้ย

เรื่องต้นก็พบว่าคัมภีร์โบราณ
อักษรล้านนาถูกโจรกรรมมาจากวัดสามแห่ง
ก็คือที่วัดศรีเตี้ยวัดต้นพึ่งแล้วก็วัดท่าช้าง
โดยคนร้ายน่าจะลงมือก่อเหตุตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นต้นมาแล้วนะครับ
เพราะว่าหายไปทีละเล่มทีละเล่มบางทีก็โอ้โหหายไปเป็นปึกนะครับ
แต่ก็ตามจับกลุ่มไม่ได้แล้วก็เอากลับมาคืนวัดไม่ได้สักทีนะครับ
และกลุ่มชาวบ้านก็ร่วมรวมตัวกันในการประกาศตามหาคัมภีร์โบราณ

พร้อมกับเรียกร้องให้นำคัมภีร์โบราณมาคืน
กระทั่งคนร้ายเอามาทิ้งไว้ริมถนนแบบนี้นะครับ
ซึ่งตำรวจก็จะเร่งสืบสวนนำตัวผู้กระทำผิดมาลงโทษต่อไป
ตำรวจบอกด้วยนะครับว่าก่อนหน้านี้มีการจับกลุ่มแก๊งคนร้ายได้แล้วหนึ่งคน
แต่เชื่อว่ายังมีผู้ร่วมขบวนการอีกหลายคน
เรื่องต้นคาดว่าคนร้ายน่าจะเป็นคนในพื้นที่
และมีความรู้ด้านอักษรล้านนาโบราณเป็นอย่างดี
โดยจุดประสงค์ของคนร้ายน่าจะนำคัมภีร์โบราณไปขายให้กับผู้เล่นศัยศาสตร์
คาถาอาคมหรืออาจนำไปเผาเพื่อทำเป็นมวลสาร
อกจากนี้ยังเชื่อว่าคนร้ายน่าจะเจอดีครับ
ก็เลยรีบนำคัมภีร์โบราณเหล่านี้มาทิ้งครับ